คุณผู้ชมดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เพราะว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่สองลำเนี่ย
พุ่งชนกันกลางแม่น้ำเจ้าพญา
จนทำให้เรืออีกลำเกือบจะจมเกือบจะล่ม
และเรือลำนี้มีตู้คอนเทนเนอร์ตั้งห้าสิบเอ็ดตู้
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งกู้เลยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เดี๋ยวเราประมวลให้ทราบ
นี่แหละฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเหมือนกันนะคุณ
เพราะว่าเรือลำใหญ่ลำนี้มันเกือบจมลงไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าอันนี้มันมาใกล้ตลิ่งใกล้ฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ
กว่าตู้เนี่ยนะฮะถูกเรือบรรทุกสินค้าอีกลำชนฮะ
จมลงไปครึ่งลำแล้วมีตู้สินค้าเสียหายหนึ่งตู้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เก้าโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ยนะครับ
กลางแม่น้ำเจ้าพญาตรงหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำเรือตรวจการ
พร้อมตำรวจน้ำไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ต้องให้เรืออีกลำหนึ่ง
ให้ไปเกยตื้นก่อนให้ไปใกล้กับฝั่งก่อนนะฮะ
ฝั่งตรงองค์พระสมุทรเจดีนะครับแล้วก็ต้องเร่งสูบน้ำในเรือออกนะฮะ
เพราะว่ากลัวว่าเรือมันจะล่มแล้วก็ตู้สินค้ามันจะเสียหายทั้งหมดนะครับ
และอีกอย่างที่ต้องเร่งดันเรือนี้ออกจากร่องน้ำเพราะเดี๋ยวการจราจรติดขัด
คุณตรงนี้มีเรือใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะถ้าไม่ดันเรือลำนี้ออก
มันขวางลำน้ำแน่แน่เลยนะครับส่วนเรือคู่กรณีนะฮะ
เรือลำนี้ฮะสีน้ำเงินแดงนะครับก็จอดท่อสมออยู่กลางแม่น้ำห่างออกไปห้าร้อยเมตร
ออกมาจากท่าเรือสหไทยย่านปู่เจ้าสมิงพรายเพื่อจะนำตู้สินค้าห้าสิบเอ็ดตู้เนี่ยนะครับ
ไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
เพราะจริงคุณเขาก็มีการแบ่งฝั่งนะ คนขับเรือเขารู้นะฮะ
และการท่าเขาจะวางไว้ว่าฝั่งไหนฝั่งรถไปทางนู้น
ฝั่งไหนฝั่งขาขึ้นขาล่องเหมือนถนนนะคุณ
จนเกิดรอยรั่วและค่อยจะจมลงนะครับ
รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยนะครับ
ก็คือนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงพื้นที่ในการติดตามสถานการณ์แล้วก็วางแผนในการกู้เรือ
โดยทางด้านรองอธิบดีบอกว่าโอ้โหต้องทำด้วยเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญการจริงนะครับ
กรมเจ้าท่าได้เข้ามาแก้ปัญหาโดยการนำเรือลำที่มันพังเนี่ย
รีบออกจากร่องน้ำนำมาใกล้ฝั่งบริเวณขอบร่องให้มากที่สุด
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบในการเดินเรือของเรือลำอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องใช้ทุ่นบูมคุณทุ่นบูมเอามาใช้ทำไม
เอามาลอยรอบเรือลำนี้ลอยทำไม

แล้วเดี๋ยวถ้ามันไหลลงสู่ทะเลเนี่ยมันจะไปกันใหญ่เลยนะฮะ
ขณะที่เรื่องของการสัญจรเดินเรืออื่นๆสามารถเดินเรือได้ตามปกติแล้วนะครับ
แต่ก็ได้มีการออกประกาศให้ระมัดระวังจุดอุบัติเหตุจุดนี้ด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุกรมเจ้าท่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสักเจ็ดวัน
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่คุณ
เห็นชัดเลยที่เขาเอาทุ่นมาลอยกันคราบน้ำมัน
คราบน้ำมันมันก็อยู่ในวงจำกัดนะครับ
สาเหตุที่ชนตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสอบสวน
มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนอุบัติเหตุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งคิดว่าคงภายในเจ็ดวันคงจะทราบผลว่า

ในการสอบสวนเจ้าท่าก็คือเป็นการสอบสวน
เพื่อให้ทราบสาเหตุแล้วก็เพื่อกำหนดมาตรการ
ในการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะทีมข่าวของเราก็ลงติดตามสถานการณ์นี้นะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษ
ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุว่ามีน้ำมันหรือว่าสารปนเปื้อนเนี่ย
หลุดลอยออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาหรือไม่นะครับ
ซึ่งคราบน้ำมันที่ลอยออกมาจากเรือ
ก็มีการใช้ทุ่นลอยกันเอาไว้หมดแล้ว
ก็เลยไม่พบเห็นคราบน้ำมันแล้วนะฮะ

ขณะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานยังระดมกำลังปักหลักแล้วครับ
โดยต้องใช้เรือเครนขนาดใหญ่
เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ได้เป็นร้อยตู้แบบนี้
ใหญ่มากแล้วนะแต่ต้องใช้เรือเครนที่ใหญ่กว่าแล้วก็ตัวเครนที่ใหญ่มากนะครับ
ทยอยในการยกตู้สินค้าใส่เรือบรรทุก
ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนเย็นละสี่โมงเย็น
จนถึงห้าทุ่มเมื่อวานนี้สามารถเก็บกู้ได้แล้วยี่สิบตู้
ยังเหลือ สามสิบเอ็ด ตู้ที่ส่วนใหญ่ก็จมอยู่ในน้ำแล้วนะฮะ

แล้วก็ต้องใช้นักประดาน้ำที่มีความชำนาญพิเศษเฉพาะทางเนี่ย
ลงไปเกี่ยวสายสลิงกับตู้คอนเทนเนอร์
งานนี้ไม่ใช่ง่ายไม่หมูนะคุณนะ
เพราะว่ามันต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นที่ตั้งเลยล่ะ
นักประดาน้ำลงไปก็ไม่รู้ว่าเรือมันจะจม
หรือว่าตู้มันจะเทลงมาหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าทีนี้การทำงานด้วยความปลอดภัยแบบนี้
ก็จะสามารถเก็บตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดได้ในวันนี้แล้วนะฮะ
ขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปนะครับ
โอ้เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเคยเจอนะ